ใหม่ให้เยอะ นะฮะ พี่หนุ่ม นี่พี่หนุ่มเหมาเหรอคะ

มดดำมาเข้ามาแล้ว ไม่ใช่ทำไมเธอแหวก
นั่งคุยกับฉันให้ฉันหาเบอร์โทรศัพท์คนอื่นแล้วตัวเองวิ่งเข้าเลย
หาไลน์หาเบอร์โทรศัพท์ให้นาง ทำไมไม่จูงมือกัน

คุณจะมาทำกิริยาแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่ไม่ติดไมค์เขาไม่ได้ยินเสียงแม่ตอนนี้แม่
ไม่แล้ววันนี้ผมเจอคนทำกิริยาแบบนี้มันทั้งวันแล้ว

ตกลงพี่จะไม่เอาคนแบบนี้มาแล้วใช่ไหมในรายการพี่เนี่ย

เหตุการณ์มันคืออะไรวันนี้เห็นเธอออกมาพูด

ไม่ใช่คือคือวันนี้ต้องต้องบอกอย่างนี้

คืออย่างนี้ประเด็นวันนี้ที่มันเกิดขึ้น

คือวันนี้ผมได้รับการติดต่อมา
มันมีเรื่องของผู้หญิงคู่นึง
คือเรื่องมันเกิดจากการที่ว่า
อืมอ่าเข้าใจนะอุ้ยอันนี้มันคนละเรื่องดีกว่า

อันนี้อันนี้ใครปล่อยภาพมาเนี่ยมันต้องคนละเรื่องนะเนี่ย

บางทีน้ำก็ต้องมีสติตั้งนิดนึงนะลูก
ยังไม่เข้าลูกพี่หนุ่มเขาจะเล่าเรื่องอื่นก่อน
น้ำต้องแยกให้ออกระหว่างเรื่องของร่างทรงกับเรื่องของพี่นะ
ไม่กำลังเล่าให้ฟังวันนี้ในรายการโหนกระแส
พอดีผมมาเชิญผู้หญิงคนหนึ่งมา
เขาบอกว่าเขาถูกแฟนเก่าของสามีเขาตามไปตบถึงบ้าน
แฟนเก่าของสามีตามไปตบถึงบ้าน

ฝ่ายการของฝ่ายชายเนี่ยตามมา

เขาก็บอกว่าเขาไม่สบายใจเพราะว่าเขาเชื่อว่า
ตัวตัวแฟนเก่าของสามีเขาเนี่ยน่าจะมีแบ็คดี
เพราะว่าเขาไปขอกล้องวงจรปิดมาแล้วมันไม่มีภาพ
มันไม่ได้เออคือคือตำรวจไม่ยอมให้อะไรอย่างเงี้ย

เราก็แบบเออโอเคก็เปิดทางให้มา
พอเขามานั่งเสร็จเนี่ยทางฝั่งนู้นเขาต้องการจะชี้แจงด้วยเหมือนกัน
ว่าเขาไม่ได้ไปลุมห้าคนเพราะว่าเขาไปนะห้าคนจริงแต่
ทางฝั่งของเมียใหม่เนี่ยสิบคนอืมที่ไปรุมเขาเหมือนกันเยอะกว่า

ผมก็เปิดโอกาสให้เขาได้คุยกันปรากฏว่าระหว่างที่พูดไปเนี่ย
มันมีคำพูดที่มันแบบ คำพูดที่มันค่อนข้างไม่ไม่สุภาพอะ
คือไปหาว่าขายนู่นขายนี่อะไรกันเนี่ยขาย ขายของใต้สะดืออะ เออคือ อืม
แล้วพูดแบบไม่ค่อยสุภาพ ไม่ใช่ขายตัวแต่ไปขายนั้นเลยอะ ขายตัวแหละ
เข้าใจนั่นแหละขายอย่างนั้นซึ่งพอไปพูดออกรายการ
แล้วรายการเป็นรายการสดไงนึกออกป่ะคือผมก็พยายามห้ามอะไรอย่างเงี้ย
ผมพูดก่อนแล้วว่าเข้ารายการผมเปิดโอกาสให้นะ
แต่ขออนุญาตเลยว่าอย่าพูดอะไรที่มันอยู่ใต้สดือที่เป็นคำหยาบออกมา
หรือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ที่เป็นคำหยาบเลยก็แล้วแต่คือไม่ได้เลย
เพราะว่าผมขอ ปรากฏก็พูด ผมเลยผมเหนื่อยกับเรื่องนี้มากอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วคือพี่เป็นเจ้าของรายการ พี่สุดท้ายเนี่ย เขาจะเป็นการพลาดหรือไม่พลาดก็ไม่รู้
สุดท้ายมันอยู่ในการ control ของพี่ไง พี่ก็ถือว่าพี่ผิดน่ะที่พี่ที่พี่เอาไม่อยู่ทำให้เขาพูดแบบนี้ออกมาถึงแม้จะมีการพูดแล้วอย่างเงี้ย ค่ะ
เท่านั้นแหละพี่ก็เลยพี่รู้สึกเหนื่อยมากเลยพี่ก็เลยบอกว่าตอนเนี้ย ถ้ามันมีเคสแบบนี้อีกเนี่ยไอ้เคสประเภทแบบเมียจะตีกันหรือทวนถ้ามันไม่ได้แบบเป็นเรื่องแบบโอ้โหอะไร

ไม่ใช่ระดับประเทศถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นข่าวที่มันโด่งดังมากพี่ก็จะไม่เอาละ
คือเหนื่อยจะคุยแล้วเหนื่อยจะแบบคุมคอนโทร
แต่ในรายการทีวีมันมีเรื่องของกศธชควบคุม
มันมีเรื่องของแบบต่างนานาเยอะ

หนุ่มอาจจะต้องเรียนรู้จากรายการของแม่มดดำหรือเปล่า
โอ้โหมดดำไม่ต้องพูดถึงด่าสนั่นยิ่งกว่านี้อีก

หนุ่มเป็นคนดีอืม
หนุ่มล้มปุ๊บเจ้าภาพเยอะเลยล่ะ

ร่างทรงมาได้ยังครับพี่น้องน้ำถามมาพี่

ร่างทรงเล่าได้ยังคะร่างทรงสองล้าน
ร่างทรงจากกรณีที่เมื่อวานนี้นะครับ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะชื่อว่าคุณเก๋เนี่ย

ไปถูกร่างทรงตนหนึ่งเป็นร่างทรงของพ่อปู่ท้าเวสุวรรณ
นะฮะคือไปหลอกเงินเขาวิธีการหลอก

หมายถึงผู้เสียหายเขาอ้างว่าอย่างนั้น
ว่าร่างทรงไปหลอกเขาโดยวิธีที่ว่า

ร่างที่ปู่อยู่เนี่ยมันลำบาก

โอ้โหชีวิตมันไม่ดี มันแย่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเองต้องช่วยมัน

ร่างมาบอกเลยยืมสามแสน

ไปขายที่ดินไปเอาที่ดินไปจำนงจำนองอะไร
คือให้พ่อปู่มาขอเงินให้
ใช่แล้วร่างบอกเลยยืมสามแสนหน่อย

ถามว่าทำไมถึงเชื่อเขาขนาดนั้น

หนูจะไปกู้เงินมาเนี่ยเก้าแสนหนูจะได้ไหม
เขาบอกว่าเนี่ยได้จะได้ยังไงก็ต้องได้

ปู่บอกเลยบอกถ้ามึงดีใจมึงก็ต้อง
ให้ร่างทำบุญดูแล

โดนอีกสองแสน อ่า เอาห้าแสนแล้วนะ

ก็ลำบากแล้วไงเพราะว่าต้องการไปเอ่อไปไป

ให้ไปกู้คนนั้นมาไปหาคนนั้นจะได้เงินมานะ

อันนี้ไม่รวมดอกนะถ้ารวมดอกก็สองล้านกว่า

หมอปลาเขาก็ไปที่บ้านของร่างทรงคนนี้

ทุกข์ใจขนาดไหน ใช่ไหมคุณนาย ไม่ เสียงน้ำ เอาเข้าไป

ฉันมาไหว้ที่นี่ฉันรู้จักเธอเพราะอะไร เพราะพี่สาวฉันบอกเธอเนี่ยเป็นร่างท้าวเวสสุวรรณ
ฉันมาที่หนึ่งเธอมาไหว้เธอก็ทำสั่นๆอย่างเงี้ย ฮะ
เธอบอกเธอรู้ทุกอย่างรู้จริงขนาดไหน คนท้าวเวสสุวรรณไม่มีการมาขอยืมเงินคน
แล้วความเดือดร้อนขนาดไหนร้อยละห้าร้อยละยี่ร้อยละยี่สิบ ไปค่ะ นี่
อันนี้คือน้องสาวของคนถูกหลอกนะ นั่นคือคนถูกหลอกคือพี่สาว ใช่
ซึ่งน้องสาวเขาก็ยังว่าพี่สาวเขาเองว่าทำไมตอนโดนหลอกไม่ยอมมาบอก
รมโง่ว่าพี่สาวบรมโง่อันนี้คือร่างทรงคนนี้คือร่างทรง
แต่ร่างทรงเขาบอกใครมายุ่งเรื่องนี้เขาจะแช่งนะเธอ แช่งให้ชิปปี้ชิปนะ ใช่ไง
นี่ไงเห็นไหมล่ะแล้วดูหมอปลาสิเห็นไหม อ่า หมอ
ทำไมปลานิ่งเออทำไมหมอปลานิ่งจัง ไม่นิ่งนะมีบางคลิปเขาด่านะ
แล้วที่สำคัญน่ะจริงจริงถ้ามันมีคลิปน่ะ
คุณจะได้เห็นเลยว่าเมียหมอปลาเนี่ยน้ำฟ้านี่ไม่ธรรมดานะ ท้าต่อยเลยนะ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

ไม่กำลังพูดถึงเขาอยู่ร่างทรงเขาอยู่
ฉันไม่พูดถึงร่างทรงที่ไหนที่ให้หลอกให้คนไปกู้เงิน

ไม่รู้อะจะพูดถึงร่างทรงไหนก็แล้วแต่ที่แบบ

แล้วมันทบต้นทบดอกมามันก็

น่าจะเจอเคสแบบนี้เวลาคนมาร้องเรียนเยอะ

เพราะว่ามันก็จะมีกฎหมายข้อที่ว่ามันคือ
การให้ด้วยเสน่หาคือเหมือนแบบให้เอง

คือมันมีประเด็นเรื่องของการที่
หนึ่งเนี่ยสัญญาเงินกู้ก็ไม่มี อืม

แล้วอย่างนี้จากนี้ไปคือต้องไปคุยกันที่ศาลอย่างเดียวใช่ไหมคะตามที่
เขาก็พาทางฝั่งผู้เสียหายไปแจ้งความ

นางเดือดนะนางต้องส่งนางบอกเจอที่ศาลไง

เข้าราชการที่ห้าเข้าหลวงปู่แหวนหลวงอุ้ยเข้าเยอะไปหมดเจ้าแม่กวนอิ่ม
ถึงเวลาขึ้นศาลเขาจะเรียกร่างทรงมาคุยกับศาลได้ไหมก่อน

แต่เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดปีสองปีนะ
เขารู้จักกันตั้งแต่สองห้าสิบสิบกว่าปี
รู้จักนานแล้วเขารู้จักกันมานานแล้ว

ปวดบ่าใช่ไหมปวดคอใช่ไหม ปวดหลังใช่ไหมแล้วปวดอยู่พอดีก็เลยเชื่อ ผมก็เลยถามรู้จักนี่ไหมออฟแล้วตัวเองกำลังปวด
แล้วเขาบอกได้เลยคุณมีอาการอะไรถูกไหม แต่สุดท้ายเราเชื่อ
ว่าต้องมีอะไรที่มันมันจูนกันเนาะแม่เนาะ คือมันว่าบางทีความเชื่อคือคือหลายคนที่เขาเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วอะมันมันก็ง่ายที่เขาจะเชื่อ ก็ต้อง จะหลอก

เนาะเรื่องมันจูนนะแม่ต้องระวัง
ได้ผัวเป็นดารา ผัวที่แบบเป็นผู้รับเหมานะอะไรอย่างเงี้ย ได้ผัวเป็นดารา

นานที่มันจะมีคนหลุดดีๆ ตกลงใครใครโดนหลอกต้มตุ๋นกัน เข้าจะเข้าจะเข้าคำลงธงชาติแล้ว อ๋อใช่ค่ะ มึงพูดเอง
ไร้กลิ่นอับชื้น เมื่อวานนี้เขาก็พูดว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ซื้อเครื่องบินแปดลำ
คือช่วงปลายปีแบบนี้พวกบริษัทต่างเขาจะมีเหมือนพวกแบบแอร์โชว์กัน

โอ้โห รวยจังเลยประเทศไทย

แล้วก็มาที่ประเทศไทยของเรานี่แปดเลย

แต่เขาบอกว่าคือวันนี้ทางกองทัพอากาศเขาออกมาชี้แจงแล้วแต่คือคนพูดกันเยอะว่า
คือวิกฤตว่าบ้านเราตอนนี้เงินจะซื้อวัคซีนมีพอหรือยัง
งบประมาณวิกฤตงบประมาณมีหรือยังเยียวยาชาวนามีเงินหรือยัง
วิกฤตน้ำมันล่ะน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้เนี่ยคือเงินพอหรือเปล่า

ฟังทอชี้แจงก่อนนะคะทอบอกว่า
ไอ้การจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่างนี้จริงแล้วเนี่ยมันผ่านสภามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ตั้งแต่ปีหกสามแล้วเป็นโครงการที่มันผูกมัดยึดโยงกันมา
ปีคือหกสี่ไปจนถึง
แล้วเขาเพิ่งจะลงนามสัญญาเซ็นซื้อกันไปเนี่ย
ตั้งแต่ยี่สิบสี่คือปลายเดือนสิงหาคมแล้ว
ทีนี้ประเด็นที่มันออกมาก็คือว่า
การจัดซื้อทุกอย่างเขาบอกว่ามันโปร่งใสคุ้มค่า

แต่เขาก็ไปเซ็นสัญญากันวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม
ก็บอกว่ามันคุ้มค่ามันโปร่งใสนะ
มาดูด้วยในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอันนี้
พร้อมอุปกรณ์อะไหล่ระบบสนับสนุนการฝึกอบรม
อุปกรณ์อื่นที่จำเป็นที่ต้องซื้อ
สิบห้า ปีมันต้องปลดประจำการแล้วไม่งั้นเดี๋ยวแบบพอมันเก่าปุ๊บ
มันก็จะใช้ไม่ได้ก็เลยต้องซื้อลำใหม่มาเพื่อหนึ่งก็คือรองรับ
โจมตีทางอากาศเรื่องการค้นหาช่วยชีวิตในพื้นที่การรบ
แล้วก็เพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศไทยแล้วเขาก็บอกว่าการพิจารณาต่างต่างเนี่ย
คือเขาเลือกแล้วที่มันประหยัดจริงจริงนะเพราะว่าเครื่องรุ่นเนี้ย
ปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่ใช้เข้ากันได้อะไรยังใช้เข้ากันได้
ฝึกซ้อมรบด้วยกันได้เพราะว่าเคยใช้กันมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่า
ส่วนโครงการนี้อย่างที่บอกว่ามีการผ่านสภาผ่านอะไรมาเนี่ย
ตั้งแต่ปีหกสามแล้วไม่ใช่เพิ่งมาซื้อเดี๋ยวนี้
ทำมานานแล้วแต่เพิ่งมาเซ็นแค่ปีนี้เฉย
มาเซ็นช่วงสิงหาคมปีนี้ ถ้าสมมติเราย้อนกลับไปสิงหาคม เฉย
กำลังวิกฤตหนักโควิดกำลังแบบยอดกำลังวิกฤตหนักเลย
อันนี้ถ้าพูดจริงก็เหมือนกับเรือดำน้ำเราย้อนกลับไปที่เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำแค่ชะลอถูกต้องไหม ในที่สุดเรือดำน้ำก็ต้องมา ชะลอเฉย
ก็ต้องมาเพราะเขาบอกว่าตกลงไปแล้วคือตกลงกับบริษัทที่จะซื้อ
คือตกลงไปเรียบร้อยหมดแล้วชะลอได้แต่สุดท้ายก็ต้องซื้อ
แต่อันนี้เขาก็บอกว่าก็ตกลงไปแล้วเหมือนกัน
แล้วมันก็เป็นโครงการที่แบบไม่ได้เพิ่งทำก็ทำมาก่อนหน้านี้แล้วเพียงแต่ว่าเออจังหวะเวลามันได้ตอน
แล้วเขาก็บอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยประชาชนหลายคนคือมิ้นเข้าไปดูในทวิตมา ทวิตเขาก็บอกว่า แหม่ ไม่ไหวแล้ว เขาบอกว่าคือชะลอได้ไม่ได้เนี่ยไม่รู้จริงๆว่าในกระบวนการ ไม่ได้เหรอ
ในการเซ็นสัญญาพูดคุยกันมันเป็นยังไงแต่เขาก็บอกแค่ว่าอะ
มันทดแทนกันได้ไหมคือลักษณะเครื่องยนต์มันต่างกันนะคะ
ใช้ไอพ่นกับใบพัดเล็กอะไรอย่างเงี้ยคือเขาถามว่าเขาก็ตั้งคำถามว่ามันทดแทนกันได้จริงเหรอ
การที่เอามาเนี่ยแปลว่าคุณจะมีเงินในการจัดสรรเรื่องวิกฤตงบประมาณที่มีอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
เรื่องวิกฤตชาวนาที่ข้าวกิโลกรัมละห้าบาทใช่ไหม
และมีเงินซื้อวัคซีนมาเพิ่มหรือวัคซีนดีให้กับคนไทยใช่ไหม
วัคซีนน่าจะมีแล้วล่ะแต่หมายถึงว่าวันนี้เราจะต้องน้ำมันดีเซล
น้ำมันดีเซลจะต้องตึงราคาข้าวที่เหลือกิโลละห้าบาท
แล้วเดี๋ยวพืชผลทางการเกษตรที่มันจะตกต่ำอีกถูกต้องไหมปากท้องประชาชน

พอบอกว่างบส่วนนี้มันคืองบของทางกองทัพอากาศ
ที่เขาได้รับจัดสรรมาตามกฎหมาย

ไม่ผิดค่ะคือได้รับจัดสรรมาตามกฎหมายแล้วเขาก็ใช้งบนี้ตามกฎหมายจริง
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเหมือนแบบมันเป็นเรื่องตั้งแต่ปีที่แล้ว
เอามาพูดปีนี้ก็แล้วยังไงก็มันจบไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เขาก็บอกนี่ไงว่าจะต้องไปดูเรื่องไฟป่า
ไปดูกลุ่มลำเลียงยาเสพติดข้ามชาตินึกออกไหมคะ
แล้วก็จะต้องไปดูชนกลุ่มน้อยนี่
ปกติเออแต่จริงอ่านข่าวมิ้นก็ไม่แน่ใจว่า
เขามีการปฏิบัติภารกิจทางอากาศในการบินลาดตระเวนมากน้อยแค่ไหน
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าแบบลงพื้นอะลงถ่ายแบบเดินเท้าอะไรอย่างนี้
มีทหารในการปืนราบในการตรวจ
ใช่ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นฮอไงเห็นเป็นเฮลิคอปเตอร์ในการเวลาช่วยแบบ
ช่วยคนอะไรอย่างเงี้แต่เนี้ยเขาก็พูดว่าจริงบางทีก็คือ
รองรับภารกิจโจมตีทางอากาศค้นหาช่วยชีวิตในพื้นที่การรบ
ซึ่งเขาก็บอกว่าบางทีอันนี้คือหลายเราดูคอมเมนต์อะ
ลืมไปหรือเปล่าว่าตอนนี้น้ำมันยังท่วมอยู่หลายจังหวัดนะ
อาจจะบินอาจจะบินไปช่วยเหลือไหมอะ
อาจจะเอาเครื่องบินที่เราเนี่ยบินไปช่วยเหลือคนหรือเปล่า
เอาอุปกรณ์อุปกรณ์ไปช่วยเหลือคนที่แบบเส้นทางถนน
ข้าวเปลือกเหรอลูกข้าวเปลือกเหรอลูกห้าบาท
ข้าวเปลือกนี่ไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจว่ารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรตอบคำถามหรือยัง
ดีเซลน้ำมันปรุงน้ำมันดีเซลเหรอลูก
น้ำมันนายกบอกแล้วว่าขอตึงไว้ที่สามสิบก่อนขอตึงไว้ที่สามสิบบาทก่อน
แต่คนนี้ผู้ประกอบการเขาต้องการเท่าไหร่
เขาต้องการเขาต้องการเท่าไหร่นะวันนั้นที่เขามาเรียกร้องเมื่อวานนี้
ต่ำกว่าสามสิบอะยี่สิบสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
สี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เวลาอาทิตย์นึง
วันนี้มันก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นว่าสรุปแล้ว มันคุ้มค่าหรือเปล่า

พอบอกว่าคุ้มค่าซึ่งเขาบอกว่าทุกครั้งที่กองทัพจัดซื้ออะไรมันก็คุ้มหมดแหละ
มันก็โปร่งใสหมดแหละคุ้มค่าหมดแหละ
แต่ว่าแล้วประชาชนเห็นด้วยไหมว่ามันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า
อีกหนึ่งเรื่องพรุ่งนี้คุณไปลอยกระทงที่ไหน
ไม่ไม่ได้ลอยอะครับ ทำไมคุณจะไปลอยหรือเปล่า เนอะ ไม่ไป อ๋อคนมีคู่ก็ต้องไปพี่หนุ่ม ไปลอย ฮะ ฉันมาจัดรายการ ไปลอยที่ไหน แต่น่าจะมีหลายสถาน ก็จัดรายการ แล้วไงอะรายการแล้วยังไงอะ พี่หนุ่มมาหรือเปล่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พี่หนุ่มมาหรือเปล่า แล้วจะไปลอย ไม่
คุณแม่น่าจะที่บ้านคุณแม่ที่ริมน้ำ
ตู่กับบิ๊กป้อมจะไปลอยด้วยกัน อ๋อใช่ใช่บิ๊กป้อมออกมายืนยันแล้วว่าพรุ่งนี้ไปลอย
กับน้องตู่แน่นอน พรุ่งนี้ใช้ว่าน้องตู่เลย ไม่หนูพูดเอง
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาแบบว่าอ้าวคอรมอสัญจรเขาได้เจอกัน
ไหม ไม่ไม่เขาแยกกัน อ่าก็บอกหลายหลายคนจับตามองตั้งแต่
คอรมอสัญจรเนี่ยที่ไปทำมิวสิกวีดีโอเนี่ยถูกต้องไหมครับเขาบอก

ด้วยกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้พลเอกประวิทย์วง
สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยถึงการร่วมกิจกรรมรอย
กระทงฮะในสิบเก้าพฤศจิกาที่ทำเนียบรัฐบาลว่าตน
เนี่ยจะไปลอยร่วมกับพลเอกประยุทธ์นี่ไงเขาอยู่ด้วยกัน
เออเออวินั่งข้างกัน เออแต่เราไม่เห็นภาพนี้นี่เขาอยู่
ด้วยกัน แล้วมีคุณสุชาติชมกลิ่นมีรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงวัฒนธรรม คุณวิศนุ คุณวิศนุใช่ไหม
เครืองามใช่ไหมล่ะ นี่เขาอยู่ด้วยกัน ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณใส่หน้ากาก
เหมือนคุณก้องปิยะเหมือนกันนะ ตกใจตอนแรก หนุ่มชั่ว
ผมคิดว่า ไม่ใช่พี่ก้องคุณวิศนุเครือ ใช่เหรอ ไม่แล้วพี่ก้อง
จะไปนั่งข้างนายกทำไมก่อนผมก็ตกใจตอนแรกผมหันไปพี่ก้องบอก
ไม่ใช่ ซึ่งเขาบอกว่ามีปัญหาแล้วเออรอยล้าวพลัง
ประชารัฐก็เยอะเหมือนกันเหมือนกับว่าใช่ไหมหลายคนก็บอกเนี่ย
เดี๋ยวต้องจับตาดูว่านายกตู่จะเปิดพักใหม่หรือเปล่า
จะแตกหักไหมจะแยกกันเลยไหมประหลัดชิงมีชื่อประหลัดชิง
ขึ้นมาว่าจะมีพักใหม่ที่มีประหลัดชิงขึ้นมาหรือเปล่า
ซึ่งพรุ่งนี้หลายคนก็จะจับตามองครับว่าเขาจะไป
ลอยกระทงร่วมกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืมนะแล้วว่าคงลงไปลอยไม่ได้หรอกเดี๋ยวตกน้ำ
ให้เขาลงไปฟังไปฟังก่อนนายกลองท่านลองพูดไป
ฟังท่านรองก่อน เมื่อนักข่าว ก็ลอยนี่ลอยลอยแต่ว่า
ลงไปลอยไม่ได้จะตกน้ำตาย ท่านท่านอยากลอยอะไรออกไปจาก อ๋อเขาลอยความ
ความขัดแย้งทั้งหมดใช่ไหม ถ้าคิดว่ามีอะนะ
ผมไม่มีฮะ เราองค์ประชุมเมื่อวาน เขาก็คืบหน้าทุกโครงการนะครับแต่ว่า
แต่ก็จริงแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่าลอยน่ะลอยแต่ก็คงลงไปลอยไม่ได้หรอก
เดี๋ยวตกน้ำตายท่านก็พูดอย่างนี้ผู้สื่อข่าวถามว่าอยากจะลอยอะไรทิ้งไปนะฮะท่านรองประวิทย์กล่าวว่าลอยความขัดแย้งทั้งหมดไปนั่น
ลอยความขัดแย้งทั้งหมดไปถ้าคิดว่ามีแต่ส่วนตัวนั้นไม่มีอืม อ๋อ
แต่ก็เป็นในนะเป็นในถ้ามีถ้ามีก็เหมือนกับว่าเออก็ยกเลิกมันไปให้อภัยกันลอยมันทิ้งไปเลย
เพราะมันก็มีรอยร้าวกันมาตั้งแต่อภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาถูกต้องไหมฮะ
ซึ่งก็ผ่านมาสองเดือนได้แล้วเนาะส่วนงานประเพณีรอยกระทงดังกล่าวเนี่ยจะจัดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลโดยใช้ชื่องานว่า
ลอยกระทงวิถีใหม่สืบสารประเพณีไทยหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทง
รักษาระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยปลอดโรคปลอดภัยยาวดีนะฮะ

เอาอีกครั้งหนึ่ง ยาวมากลอยกระทงวิถีใหม่สืบสารประเพณีไทยหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทง
รักษาระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยปลอดโรคปลอดภัย
ห้าบรรทัศน์ สงสารคนแก่โคมติดงานอะ เออ

วันนี้นะฮะโฆษก นึกว่าคำขวัญวันเด็ก นึกว่าคำขวัญ

กล่าวถึงกรณีที่มีคนการนำภาพพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ช่วงเวลาการถ่ายภาพร่วมกับผู้นำประเทศต่างที่ผ่านมา
ต้องยอมรับเป็นครั้งแรกที่แบบว่านายกตู่ของเราเนี่ยได้ไปเจอผู้นำระดับโลก

คือพวกผู้ควบคุมโลกใบนี้โลกที่เราอยู่ทั้งใบอะ
เนี่ยปรากฏ นายกยืนอยู่ตรงไหนนะ

ใช่ อืมนี่

โจไบเดนอยู่ไหนฮะ

นายกตู่ยืนใกล้โจไบเดนด้วยเหรอ
นั่นปูตินถูกต้องไหมฮะ แต่ละคนคือ ปูตินใช่ค่ะ
นี่คือผู้ที่ควบคุมโลกใบนี้จริงทั้งโลก
เขาบอกช่วงเวลาถ่ายภาพเนี่ยผู้นำประเทศต่างในระหว่างการประชุมเนี่ย
นะครับทุกอย่างเป็นเรื่องบิดเบือน
บางคนบอกว่านายกเนี่ยไปทักทายกับเขาไม่รู้เรื่องบ้างแหละ

ทำนองว่าเขาบอกว่าให้แบบยกมือขวาขึ้น
เป็นภาษาอังกฤษแล้วบอกว่ามีนายกไทยคนเดียวที่ไม่ยอมยก
เนี่ยเนี่ยอันนี้ที่คนพูดถึงใช่ว่าเป็นแบบ
คนอื่นเขายกกันหมดแต่มีนายกไทยเรานี่แหละที่ไม่ยอมยก
อืม ทุกอย่างวันนี้โฆษกเขาบอกทุกอย่างถูกบุดเบือนหมดเลย
เพื่อโจมตีนายกรัฐมนตรีหรือนายกตู่
ขอให้ประชาชนตรวจสอบจากภาพเต็ม
ที่ไม่ได้มีการตัดภาพผู้นำคนอื่น

ก็คือภาพนี้ความค่ะก็คือทุกคนยกมือหมด
นี่ไงนายกตู่ก็ยก เป็นจังหวะแล้วแม่น้องคงไปขึ้นช้านิดนึง

คือเขาบอกว่าจริงบางทีมันมีจังหวะที่ยกถ่ายแล้ว
บางคนก็เอาลงแล้วก็ยกขึ้นมาใหม่
เขาก็เลยบอกว่าบางทีมันเลยเป็นการแคปภาพในจังหวะที่เออ
ไม่ใช่ว่าลุงตู่นายกลุงตู่คนเดียวที่แบบเอามือลงนะในบางภาพแบบ
ภาพผู้นำคนอื่นก็เอามือลงเหมือนกัน
ซึ่งก็บอกเหตุการณ์ดังกล่าวนายกไทยเนี่ยก็ร่วมโบกไม้โบกมือกับเขานะ

และช่วงท้ายเนี่ยผู้นำหลายคนก็ได้ลดมือลงกันบ้างแล้ว
จึงดูเหมือนว่าผู้นำหลายคนเนี่ยที่ไม่ได้ยกมือเช่น
นางจาซินด้านะฮะนายรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์
นายจัสตินทรูโดนายรัฐมนตรีของแคนาดา
นายวาลาดิเมียปูติน
อันนี้แหละอภิมหาอำนาจจริงประธานาธิบดีของรัสเซีย
ก็ขอให้ประชาชนเนี่ย ตอนนี้ลุงโจไม่ได้ไปพี่เหรอ?
เออนี่กำลังจะซูมอยู่ว่า ไม่ใช่โจไบเดนนะ
มื่อกี้พอซูมอะนั่นคือโดนัลด์ทรัมป์ คุณทรัมป์ป่ะ
เอออันนั้นเป็นรูปโดนัลดทรัมป์แต่จริงเออ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นถูกต้องไหมคะ

นั่นโดนัลด์ทรัมป์ นี่โดนัลด์ทรัมป์
กำลังดูภาพเมื่อกี้ว่าไม่ใช่ แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าแบบ

หรือเปล่า นี่คือปีสองพันสิบเจ็ดที่ เพราะอันเนี้ยจัดขึ้น

เวียด ฮานอย ใช่ไหมเวียดนามป่ะ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ดแม่
ขอดูภาพใหญ่ใหญ่เวียดนามถูกใช่เออจำได้ว่าเวียดนามอืม
เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยที่เขาบอกว่าความหวังอีกว่าจะ
ที่เราจะเชิญผู้นำจากทั่วโลกมาบ้านเราแล้วไง

ขอให้ประชาชนรับข่าวสารอย่างมีสติรอบครอบ
จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้

ว่านายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหา

สามารถพูดคุยกับผู้นำหลายคนได้อย่างสมบูรณ์ด้วยซ้ำไป
แล้วขอฝากเตือนกลุ่มที่พยายามบิดเบือนว่า
สิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง

โอเคนะครับเดี๋ยวพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน

ค่ะ

เอาล่ะ มันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นแองจี้ไหนเล่าให้ฟังซิ มาคุยกัน
มีคนส่งมาในมีแฮสแท็กข่าวใส่ไข่คุณแม่

บอกว่ารายการของพี่หนุ่มเมื่อก่อนเนี่ย

แต่ก็มีความรู้แฝงซ่อนอยู่ในรายการดูแล้ว

การพลาดดูรายการรู้สึกเหมือนตัวเองพลาดรายการดีไป
แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ดูก็ไม่ได้รู้สึกว่าพลาดอะไรไป
เพราะทุกวันนี้รายการมาตรฐานต่ำลงกว่าเมื่อก่อนเยอะ

แต่ก็ดีแล้วมีมีข้อความแบบนี้เข้ามาเข้ามาก็ดีแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตขอใช้เวทีนี้นิดนึงแล้วกันนะ

คืออย่างที่เมื่อกี้ผมอธิบายไปตั้งแต่แรกแล้ว
เรื่องราวของรายการที่นำเสนอไป
ผมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยมีความคาดหวังกับผมนะฮะมีความคาดหวัง
อยากให้ผมทำเรื่องที่มันให้อะไรกับสังคมที่มันแบบเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยทำไมกัญชัยนำเสนอเรื่องแบบนี้ว่าเอาเรื่องของผัวเมียตีกันมาเฮ้ย
ผมต้องกราบขออภัยจริงจริงคือหนึ่งผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับ
อันนี้ไหนจะพูดเลยนะขออนุญาตพูดชี้แจงตรงนี้เลยนะ
หนึ่งนะฮะ รายการโหนกระแสเนี่ยมีทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์
กว่าเราจะหาเรื่องได้หนึ่งเรื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรยากเลยอืม
แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังว่าอยากให้ผมทำไม่ได้หมายความว่า
ผมไปติดต่อแล้วเขาจะมานะ ไม่ใช่ว่าคุณอยากดูเรื่องนี้ อืมค่ะ
ผมไปคุยให้แต่กูไม่ไปอะ ผมทำไงอะอืม
ผมก็ต้องแบกเรื่องกลับมาว่าเขาไม่มา อะบางทีเรื่องที่แบบ อืม
ผมมองว่าเป็นเรื่องแบบ สามีภรรยาตีกันหรืออะไรอย่างนี้
ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ มีข่าวเกิดขึ้น
ทั้งไทยรัฐทั้งอมรินทั้งช่องแปดเนี่ยก็เล่น
ผมก็หยิบมาเล่นบ้างแต่ ผมหยิบมาเล่นปุ๊บ ผมโดน ค่ะ อืม
นึกออกไหมฮะกลายเป็นว่าผมมาตรฐานต่ำผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้
ย้อนกลับไปในวันที่โหนกระแสอยู่ช่องยี่สิบแปด ผมทำรายการแบบนี้มาตลอด
ผมทำเรื่องตีกันเรื่องทะเลาะกันเรื่องอะไรกันตลอดเวลา

เพราะตอนนั้นรายการอะมันไม่ค่อยมีคนดูอืม
คนก็จะไม่รู้ว่าจริงแล้วโขนกระแสมันทำรายการแบบนี้
และรายการเราชื่อโหนกระแสอืม
อะไรที่เป็นกระแสเราก็จะเข้าไปโหนเราก็จะเข้าไปเล่นนะฮะ
รายการผมเนี่ยผมขออนุญาตผมไม่ได้กวนตีนนะ
รายการผมไม่ได้ชื่อคนดีสีบ้านด่านที่ผมจะต้องทำรายการที่มันแบบ
เอาคนดีมาออกชื่นชมอะไรผมมันไม่ใช่อย่างนั้นอืม
แต่ผมก็พยายามสอดแทรกเรื่องราวที่ดีเข้าไปในข่าวที่คุณคิดว่าไม่ดี
วันดีคืนดีผมเอาโป้อานนท์มาออกกับเก่งลายพราง
คนก็ด่าผมว่าเอาขยะสังคมมาออกทำไมอืม
ผมก็จะบอกว่าผมไม่เคยมองคนเป็นขยะอืม
แต่พฤติกรรมอาจจะขยะนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่คนคือคนคนไม่ใช่ขยะ
พฤติกรรมขยะคือพฤติกรรมขยะแต่ผมมองว่าผมการที่ผมเอาคนสองคนมาตีมาเจอกัน
ผมให้มาตีกันนะเอามาเจอกันเนี่ยเพราะอะไร
คนหนึ่ง ในอดีตนะ มันจะมีลูกน้องเนี่ยติดตามอยู่ใน เฟซบุ๊ก เป็นล้านคน
อีกคนนึงก็จะมีเป็นล้านคนลูกน้องทั้งสองฝั่งตีกันทะเลาะกันเพราะหัวมันทะเลาะกัน
วันหนึ่งผมเอาสองคนมาผมมองว่าถ้าผมเคลียร์มันจบได้ ในรายการ อืม
ไอ้คนที่ทะเลาะกันทั้งหลังเนี่ยมันก็หยุด ผมมองแบบนี้
ผมไม่ได้มองว่าการที่เอาใครออกมาแล้วให้อะไรกับสังคมไหมผมมองแค่ว่า
อีกมุมนึงถ้าเราเลือกเสพดีผมก็พยายามใส่อะไรเข้าไปนะ
อย่างวันนี้ประเด็นของผู้หญิงที่มีประเด็นกันมีปัญหากัน
มันอาจจะไม่ใช่ครอบครัวคุณไงแต่มันเป็นครอบครัวของเขา
เอาเข้ามาถ้ามันเคลียร์กันจบได้ มันก็จะได้จบไม่ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาล
มันเสียเวลาเท่านั้นเองความเจตนาผมมีเท่านั้น
ผมไม่ได้ว่ารายการต้องมาตรฐานต้องสูงรายการตรงนี้
ยากครับรายการที่ทำรายการทุกวันน่ะ มาตรฐานน่ะจะคงเส้นคงวาว่าแบบ
คุณต้องกราฟต้องสูงขึ้นตลอดเวลาเนี่ยยาก
วันหนึ่งอาจจะมีอย่างนี้บ้างอย่างนี้บ้างอย่างนี้บ้าง
แต่ผมก็ไม่โทษที่คนที่ว่าผมนะแต่ผมอยากอธิบายให้ฟังว่า
ที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไงเท่านั้นแหละโอเคเนาะ

บางทีผมก็อึดอัดนะคือผมเข้าใจทุกคนคาดหวังอะ
ทำไมกัญชัยไม่ทำแบบนี้ทำไมกัญชัยไม่ทำอันนี้กัน
ผมอยากทำให้ทุกคนผมบอกนะวันวันเนี่ยคนส่งเรื่องมาหาผมเนี่ย

แต่ผมเองก็บางทีมันก็เหนื่อยลำบากใจจริง

โอ้โหเคสมันยากมากกว่าจะเอาอะไรมาออกได้อะไรอย่างเงี้ย

หรือบางทีมันมีประเด็นในสังคมเขาก็ไม่มาออก

ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลมาชนกัน

เพราะมันมีเรื่องของกศธชมีเรื่องของช่อง
มีเรื่องอะไรเป็นเป็นบรรทัศน์อยู่ด้วย

แต่สุดท้ายคนที่ถูกด่าผมคือผมด่า

เข้าใจบริบทของทุกคนโอเคนะแค่นี้แหละ

ในการให้เวทีผมในการชี้แจงนะคุณแม่ไงต่อ
ให้ให้กำลังใจพี่หนุ่มนิดนึง ไม่ให้หรอกนั่งกดคุยกับผัวอยู่เนี่ย
จับมือนิดนึงจับมือบีบมือให้กำลังใจ
รุ่นนี้ตายยากต้องทรมานก่อนหลายวันอ่านข่าว รุ่นนี้ตายยากถ้าจะตายตายมานานแล้วล่ะ
ไม่หรอกคือคือเข้าใจทุกคนว่าคาดหวังเข้าใจจริง
แต่ผมก็พยายามจะแบบ หาจุดตรงกลางให้กันแล้วกันแต่ผมก็ไม่รู้ทำยังไงมันเรื่องมันผม
ผมมองอีกมุมหนึ่งอีกคนนึงมองอีกมุมหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ เอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ใช่ค่ะ
เอ่อเรื่องราวของสาวสุดช้ำเล่าบอกว่าเอ่ออะไรเอ้ยคนละเรื่องดีกว่าอันเนี้ย นี่อ๋อ
สาวสุดช้ำ เล่าทุ่มเทเปหนุ่มติ๊กต็อกเสียเป็นแสนอยากให้หมดตั้งแต่รถยันเกงใน
อุ้ยยกให้หมดเลยเหรอ เออเนี่ยนะฮะก็บอกกลายเป็นประเด็นถูกพูดถึงอย่างมากนะครับ
หลังหญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยได้ออกมาเล่าเรื่องราวสุดช้ำโดยมีการระบุนะครับบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
เริ่มต้นเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาตนเองรู้จักฝ่ายชายผ่านติ๊กต๊อก
ก่อนที่จะแอดเฟซบุ๊คกันจนวันหนึ่งนะครับเห็นหนุ่มรายนี้เนี่ย
โพสต์ตัดเพาะบอกว่าถูก โกงเงินเนี่ยหลายหมื่นบาทนะครับด้วยความสงสารเนี่ย
ก็เลยชวนให้ไปเปิดโรงแรมคลายเครียดกันสองคืน เอออุ้ยตายแล้ว
เห็นไหมล่ะ เออคลายเครียดสองคืนนะฮะ อ๋อนี่คือวิธีคลายเครียด
ชวนกันไปทางเฟซบุ๊กผ่าน
เจอไม่เห็นมีใครมาชวนนี่นะฮะ

ชวนซะหน่อยดีไหมคะ พี่จะเครียดแทนน้อง
ดูใส่เสื้อสีสิ ทำไม อ่านข่าวให้จบ อะเนี่ยนะฮะ
ซึ่งทางผู้หญิงคนนี้บอกด้วยนะบอกว่าตัวเธอเองเนี่ย
เป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดด้วยนะครับเมื่อนัดเจอกันครั้งแรกเนี่ย
เธอเองก็ให้เงินสดกับผู้ชายอะไรนี้ไปสี่หมื่น อุ้ย
เปิดโรงแรมให้แล้วสี่หมื่นอีกเหรอคะสี่หมื่นให้สี่หมื่น
ผู้หญิงหรือผู้ชายให้ ผู้หญิงให้ผู้ชายตี ผู้หญิงให้
เพราะหนุ่มติ๊กต๊อกบอกว่าต้องการหาเงินไปทำบ้าน
ผู้หญิงก็ให้ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะตัดสินใจคบหากันนะ
หลังจากนั้นไม่นานหนุ่มติ๊กต๊อกก็มาขอเงินอีก
เพราะอยากได้รถเธอก็ให้ไปอีกเจ็ดหมื่นอุ้ย
แสนหนึ่งอุ้ยทำไมฉันตกใจคุณให้ผู้ชายมากกว่านี้อีก
โห ไม่สู้ด้วยอะ เนี่ยนะเออรวมสองครั้งทั้งหมดให้ไปแสนหนึ่งแล้วนะ
ถ้าว่านุ่มรายนี้เนี่ยก็ไม่ได้เอาไปซื้อรถอย่างที่พูดแต่อย่างใดนะครับ
ต่อมาครับเธอเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ย้ายกลับมาอยู่กับพ่อ
ฝ่ายชายเนี่ยก็เดินทางมาหาอยู่บ่อยครั้งซึ่งเธอเองเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะครับ
เมื่อถึงเดือนกันยายนหนุ่มติ๊กต๊อกเนี่ยก็ย้ายมาอยู่กับเธอ
แม้กระทั่งกางเกงในเธอเองเนี่ยก็ต้องซื้อให้ด้วยเหมือนกันซึ่งฝ่ายชายเนี่ยมีหน้าที่กินกับนอนอย่างเดียว
จนกระทั่งทุกอย่างเริ่มบานปลายพ่อของตนเองเริ่มไม่พอใจ
ทำให้เธอเนี่ยแล้วก็พ่อเนี่ยทะเลาะกันอย่างหนักอืม
แต่เรื่องไม่จบเพียงเท่านี้เพราะหนุ่มติ๊กต๊อกมาขอเงินเธออีก
เพื่อไปซื้อรถอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าเธอเองจะไม่มีเงิน
แต่ด้วยความรักพยายามไปหาเงินมาให้เขาพอฝ่ายชายรู้ก็โมโห
เลยเก็บของทั้งหมดที่ซื้อให้กลับบ้านตัวเองจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็เลิกกันในที่สุด
แล้วไง ก็คือทุกวันนี้เขากำลังจะบอกว่าผ่านโซเชียลมันจะมีหมดเลย
แต่ทุกทีเราจะอ่านแบบว่าลุงสายเปย์ เออเป็นฝ่ายชายเปย์ ใช่เป็นฝ่ายชายเปย์
ถ้าอย่างนี้กรณีนี้ถ้ายังเทียบกับร่างทรงพี่หนุ่มถือว่าให้โดยเสน่หา
เสน่หา ก็คือไม่

อันนี้ไม่ได้ต้มตุ๋นคืออันนี้เจอเขาเอาเขามาอยู่ในบ้านด้วย
คือยกเว้นว่าแต่เคยเจอหน้าแล้วก็คือมันมันจะเข้าได้เรื่องหนึ่ง
เว้นว่าอย่างเช่นสมมุติว่าเคยคุยกันผ่านทางไลน์ทางเฟซบุ๊ก
เราไม่เคยเจอตัวจริงมาก่อนแล้วพอเจอตัวจริงปุ๊บ
เอารูปกับตัวจริงเป็นคนละคนอย่างนี้มันก็อาจจะเข้าข่ายว่าปลอมเป็นบุคคลอื่น
แต่เรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินมันก็จะมันก็จะยากหน่อย
อันนี้เราให้เขาเองเหมือนกับที่พี่เล่าไง
คือจริงมินว่าบางทีแบบคือคนไทยเริ่มต้นพื้นฐานของคนไทยจิตใจดีอย่างนี้
เวลาเห็นใครเราก็อยากช่วยอยากทำบุญอยากช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายแล้วมิจฉาชีพก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นแบบช่องว่าง
แล้วก็ขุดรีดหลอกลวง
ดีค่ะที่นำเสนอข่าวทั้งสองด้านชอบ

ถ้าอยากจะมีช่วงสุดท้ายจะมีช่วงขายของก็ซื้อเข้าไปสิเนาะ จริง อาจจะพูดกันตรงๆอะอ้าว ช่วงขาย ของก็มีขาย แต่ ถ้าสมมติมาขายคอนเทนต์นะไม่ขายจะขาย ทำไมอะ เออเออเออ อ่าแต่ ช่วงนั้นนะ ใช่เออ
นี่ค่ะดูเรื่องของโควิดกันหน่อยดีไหมคะ
เพราะตอนนี้เห็นบอกว่าหลายโรงเรียนเริ่มจะต้องปิดอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าเด็กเนี่ยเริ่มจะติดโควิดกันเยอะขึ้น

เยอะจริงแล้วคืออย่างคุณไดน่าที่เขาทำมูลนิธิทำโครงการอยู่
เขาก็บอกว่าตอนนี้ผู้ป่วยที่เป็นเด็กก็เริ่มมาเยอะขึ้นแล้วนะคะ
ซึ่งถ้าดูตัวเลขวันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขรายงานเนี่ยนะคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยหกพันเก้าร้อยหนึ่งคน
มันก็ยังถือว่าแตะจะแตะหมื่นประมาณแปดพันกว่าอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตก็ห้าสิบห้าคนนะคะ
ตอนนี้คือเขาบอกว่า
พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูนเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้เนี่ย
บอกว่าตอนนี้เตรียมจะเปิดโรงเรียนในพื้นที่แล้วแหละ
แล้วก็เร่งฉีดวัคซีนในบุคลากรทางการศึกษา
ให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นักเรียนอีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะได้รีบเปิดสอน
เพราะว่านักเรียนชั้นมสามมหกในพื้นที่เนี่ย

แล้วมันมีความจำเป็นต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยสอบเลื่อนชั้นนะคะ
คือมันก็ต้องมีการปรึกษามีการคือเรียนออนไลน์
เอาจริงคือมันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าบางที
เจอหน้าคุณครูจริงเวลาถามตอบอะไรมันก็ว่องวัยมันก็ได้กว่า
เดี๋ยวติดสัญญาณเน็ตเดี๋ยวติดอุปกรณ์อุปกรณ์มีไม่พร้อมอะไรแบบนี้อีก
แต่เขาบอกว่าในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้

จริงบางคนยังไม่ได้แม้แต่เข็มแรกด้วยซ้ำ

คือคนต่างจังหวัดก็จะยังมีบางกลุ่มที่เขาไม่กล้าฉีด
เขาก็ยังกลัวบางทีติดตามข่าวก็เห็นว่าเออมันมีผลข้างเคียง

ได้ติดตามข่าวป่ะเด็กวัยรุ่นฉีดวัคซีนแล้ว
บางทีแพ้วัคซีนมีเยอะผมล่วงกันใช่ผมก็ล่วงหมดเลย
อันนี้คือเขาส่งส่งมาทางหนกระแสนี่แหละ
เขาก็ส่งมาว่าเขาไปฉีดซิโนแวคมา
เข็มที่สองแล้วก็บอกว่าผมมาร่วง
ร่วงเยอะไหมอายุสิบเก้าเอง

ซึ่งเรื่องนี้ทางสปสชก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาจัดการดูแลเรื่องนี้
แต่เอาจริงคือคนที่เป็นโควิด
คือฉันมีคนรอบตัวเป็นโควิดเยอะ

ผมร่วงที่เป็นกระจุกกระจุกนี้หมดเลยหลังจากหายโควิด
คือบางคนบางคนหายแล้วก็ยังมีอาการหลงเหลืออยู่เหมือนกัน
บางคนก็มีแบบปวดเมื่อยเนื้อตัวแบบหนัก
อะไรนะคะโรคลองโควิด
เออคือเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นรอยโรคที่มันยังเหลืออยู่อะไรแบบนี้
ก็เลยมันก็เลยมีทำให้หลายคนไม่กล้าฉีดวัคซีน
แล้วเอาจริงฉีดเถอะฉีดเถอะอืม

คือวัคซีนมันก็คือถามว่าผลข้างเคียงมีไหมมันมี

อัตราที่จะเกิดเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมาก
แต่เอาจริงคือหลายคนก็ไม่อยากแจ็คพอร์ต
ไม่รู้ ว่ามันจะ เป็นเรา ไหมหรือยังไงอะไรแบบนี้ค่ะเป็นตัวเราเองอืม
แต่ฉีดวัคซีนมันก็ช่วยป้องกันเรื่องของการเข้าโรงพยาบาล
อาการป่วยหนักหรือว่าเสียชีวิตได้
คืออย่างน้อยอย่างน้อยถ้าติดอะคือมันอาจจะติดมีโอกาสติดได้
แต่ติดมันก็จะรักษาแล้วก็หายได้
มันไม่ลงปอดโอกาสลงปอดน้อยโอกาสตายน้อย
มีคุณทาทาถามมาบอกว่า

อยากรู้มากเลยแล้วก็ไม่มา

คือมีมีชาวบ้านเขามาร้องให้ช่วยใน
เคสหนึ่งของโหนกระแสผมก็ช่วยชาวบ้าน

อะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้น
เขาก็เลยเขาก็เลยฟ้องผมก็เลยไปคุยกับเขา

ด้วยเวลาที่มันเจรจาเนี่ยมันค่อนข้างจะนาน

ผมช่วยคนเนี้ยช่วยคนนี้เสร็จปุ๊บแต่ผมถูกฟ้องเองแต่ผมไม่เคยออกมาพูดไงมันเยอะมากคือบางทีผมก็แบบ

ไงอืมแต่บางทีหน้าบ้านอาจจะไม่มีใครรู้ไงแต่หลังบ้าน
ผมผมโดนประจำเลยแต่ผมก็แบบ
พี่หนุ่ม โอ้ยรุ่นนี้ไม่ตายง่ายหรอก ฟังฉันอ่านข่าวแล้วค่อยไปฉี่เข้าใจไหม ผมปวดฉี่ ฉี่จะ

แล้วเธอจะมาให้ฉันอ่านอากาศหนาวเพื่ออะไรอะ หนู ตื่นค่ะ มันจะหนาวมันจะหนาวอีกแล้ว แม่

เย็นแบบลมเย็น เขาบอกมันจะหนาวแม่ น้องสิบโมงสิบเอ็ดโมงโอ้โหยิ่งกว่าหน้าร้อนอีกโล แต่ว่าแดดแรง แดดมาจากไหน หรือมันเพราะว่า
สถานการณ์อากาศมันแปรเปลี่ยนแม่อาทิตย์ที่แล้วที่ตอนต้นที่เขาบอกว่า
หมดแล้วความร้อนกำลังจะเข้ามาใช่ไหม

บอกฝนจะตกก่อนหนาวเขาก็ยังไม่เห็นฝนเลยด้วยซ้ำไป

แต่เขาบอกว่าปกตินี่ตื่นเต้นอะไรกันคะ
ปกติถ้าสมมุติเดือนนี้ดอยอินทนนท์นี่ติดลบแล้วนะคะ

ลองไปย้อนกลับไปสองสามปีที่แล้วสิคะ

เขาบอกว่าจุดชมจุดชมวิวแม่แม่ปานป่ะใช่ป่ะ แม่ปานกิ่วแม่ปาน

ปีนี้สิบเอ็ดองศาซึ่งที่เขาประชุมกันมาที่ผู้นำโลกทุกคนไปประชุมกัน
ก็เรื่องอุณหภูมิโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแหละ
ว่ามันสูงขึ้นถ้าสมมุติมันสูงขึ้นกว่านี้อีกแค่สององศาเซลเซียสนะพี่หนุ่ม

คือตอนนี้เขากำลังพยายามระงับอยู่ไม่ให้มันขึ้นไปแตะที่สององ
ไม่ต้องอะไรเยอะประเทศไทยของเราเนี่ยปกติจุดตรงนี้
เราจะเห็นได้เลยว่าอากาศของประเทศไทยเป็นยังไง
เนื่องจากว่าตอนนี้หยุดยั้งยังไงไม่ให้มันขึ้นแค่หนึ่งองศานะใช่ค่ะเขา
หนึ่งองศาปุ๊บมีผลต่อน้ำทั่วโลกเลยนะหนึ่งองศาปุ๊บมีผลต่อน้ำจืดทั่วโลกเลยนะ
ซึ่งวันนี้นะฮะศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ
เขารายงานสภาพอากาศของภาคเหนือว่า
ในระยะนี้จนถึงช่วงสุดสัปดาห์จะพบว่า
ภาคเหนือบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นปกคลุมนั้นมีกำลังอ่อน
แต่ก็ยังทำให้พื้นที่ภาคเหนือรวมทั้งจังหวัดเชียงใหม่
มีอากาศที่เย็นสบายไม่หนาวจัดค่ะ

ก็ประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบสององศาในช่วงเช้าแล้วก็กลางคืน
ช่วงเช้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ความกดอากาศสูงอุ๊ยฉันจะมานั่งลุ้น ช่วงเช้า นะ
กำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน
เพราะฉะนั้นประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับ
จะทำให้บริเวณนักเก่ามีฝนฟ้าขนองนี่แหละความหวัง

หนุ่มฉันจะพูดถึงประชาชนอยากจะรู้ภูกระดึง
ภูกระดึงจังหวัดเลย
นักท่องเที่ยวเขาก็เดินทางมาเต็มทุกวัน
พักสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อมีเรื่องของนักท่องเที่ยว หนุ่มหนุ่ม ภูกระดึงภูกระดึง
พรมน้ำอาบใส่หัวงูในถ้ำนาคี คุณไปมาคุณต้องอ่านเรื่องนี้หน่อยเดี๋ยวกลับมานะครับ เกลียดเกลียดทำไมทำอย่างนั้นน่ะ

กลับมากันนะฮะถ้ำนาคาถ้ำนาคีที่ภูลังกา

คือจริงแล้วข้างบนขยะดีแล้วเนื่องจากทุกคนเอาขยะลงมา

แต่คราวนี้ก็เริ่มแบบพวกมูเตลูพวกเอาน้ำหงน้ำหอมขึ้นไปกันเนี่ยไปขูดขอหวยที่จริงเขาไม่ให้จับแล้วนะ

คือเหมือนกับน่าจะเอาน้ำอบไปเหมือนไปถวายไปเหมือนไปแบบพรม
พรมอย่างความเชื่อสมมุติว่าเราไปวัดใช่ไหม
อย่างเนี่ยเขาก็จะมีน้ำอบไว้พรมอะไรอย่างนี้เป็นสิริมงคลอะไรอย่างนี้
แต่มันไม่ควรทำกับสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
แล้วทุกวันนี้คือถ้าสมมุติเป็นหน้าฝนอะฝนมัน

ช่วยกันสอดส่องดูแลนะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ขอกันสำหรับ
ถ้ำนาคาตอนนี้นะครับก็คือจริงแล้วรับได้แค่
โอเคนะครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ

มีอีกภาพหนึ่งให้กับพี่หนุ่มวิเคราะห์ว่า

นี่เขาแชร์ต่อกันเขาบอกว่ามีคนจับขาคุณมดดำอยู่

มดดำมีรูปตรงใกล้ใกล้นี้มาขอพี่ดูหน่อย

เหมือนกับมีคนจับขามดดำเหรออืม
ต้นไม้ไหมเธอ

มีฉันมีที่ดินอยู่เธอหนุ่ม พี่หนุ่มหรือหมายถึงใคร
ฉันเลยไม่ต้องห่วงแล้วดูซิว่าใครจะลงก่อนกัน มีอยู่แล้ว จองที่ไว้แล้วเหรอคะ โอ้โห เออแต่มันก็

อันนี้ไปเปิดถ้ำใหม่คือถ้ำนาคี

คุณต้องมาอยู่ที่ถ้ำราคี

มินว่าเหมือนเป็นจังหวะพี่มดดำขยับขา

เห็นไหม ถ้าถามมินนะเพราะว่าปลายเท้า

มาทางนี้แต่รองเท้าไปทางนู้นอะไรอย่างเงี้ย วุ้นเส้น

ไม่ก็บอกให้มดดำฝังร่างอยู่ที่นั่น

เดี๋ยวฉันเกิดฉันไปก่อนหรืออะไรก็เอาอีหนุ่มมาใส่ด้วยไง

ป๊อกป๊อกป๊อกไง เนี่ยเขาบอกเขาแยกแยกจากกันไม่ได้แล้วแหละ
คู่นี้ทุกคน ได้ได้น้องได้ได้ได้ ได้
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่า
โดนยึดรถหนุ่มนอนขี่มอเตอร์ไซค์
ทริปน้ำไม่อาบสารสั่งจำคุกสองเดือนปรับสี่พันนะ
บอกจากกรณีที่มีกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่ง
หลายคันนะหลายพันนะเขาว่าอย่างนั้นหลายพันคัน

รวมตัวกันเดินทางมาเที่ยวที่เพชรบูรณ์ นอนมา
โดยกลุ่มที่ไปเนี่ยใช้ชื่อว่าแก๊งสองล้อทริปน้ำไม่อาบ
บางคนเนี่ยก็ขับขี่รถสร้างความเดือดร้อน

ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ด้วยความเร็วขับรถโดยประมาทหวาดเสียว
เห็นไหมล่ะ อ่า ที่เพชรบูรณ์ป่ะ ใช่ใช่

ต่อมานะครับนายสันติครับอายุยี่สิบสี่ปี

เป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นอนคันนี้
เดินทางไปมอบตัวครับที่สพวิเชียนบุรี

พร้อมกับมอเตอร์ไซค์ของกลางที่ใช้ในการขับขี่วันดังกล่าว
โดยพนักงานสอบสวนได้ตั้งข้อหานะครับขับรถ
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
หรือว่าขับรถโดยประมาทหรือหรือเยอะเลยหรือหน้าหวาดเสียว เนี่ย
นะฮะคือก็คือปรับแล้วครับล่าสุดเนี่ยนะฮะก็เอ่อทางผู้
ครับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านก็เปิดเผยบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานส่งฟ้องศาลจังหวัดวิเชียรบุรี
มีสารมีคำพิพากษาตัดสินจำคุกสองเดือนนะฮะปรับ สี่พัน

แต่อันนี้รู้สึกเขาจะทำเป็นรายการยูทูปป่ะ

เหมือนเขาจะมีแก๊งที่เขาทำอย่างนี้ไปหลายทริปอยู่แล้วแล้วก็แบบถ่ายกันเอง
ซึ่งก็เขาจะทำในช่วงหน้าหนาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็ที่เพชรบูรณ์
เวลาออกทริปมันก็ต้องเป็นหน้านี้ถึงจะออกได้อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ก็
เอาเผื่อใครรู้เท่าไม่ถึงการอีกขี่รถแบบนี้ไม่ได้
เอาหม้อเออมีคนบอกฉันเอาหม้อต้มกาแฟไปต้มมาม่าอย่างเงี้ย
คือบางทีก็พี่ลึกพี่ลั่นไปอะ อ๋อไปต้มชาบูเธอ
อาจจะมีอาจจะมีอุปกรณ์จำกัดอาจจะไม่มีหม้อแต่มีกาต้มน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ไปอยู่ที่บ้านโรงแรมคนอื่นเขาไง

ถ้าโรงแรมไม่ปรับก็ถือว่าโรงแรมใจดีนะคะ
เรื่องนี้เรื่องนี้ต้องถามคุณผู้ชมแล้วถามพี่หนุ่มถามพี่มดดำถามทุกคนเลย
กรณีที่เมื่อวานนี้น้องไข่เน่าไฮโซลูกนัดแล้วก็กลุ่มเจริญพร
เขาไปยื่นบอกว่าอยากจะขอแก้กฎหมายสองแปดเจ็ดเรื่องของการให้มีการอนุญาต
ผลิตจำหน่ายแจกจ่ายเรื่องของสื่อลามกหรือว่าหนังโป๊เนี่ยค่ะ
ให้แบบสร้างได้ผลิตได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย อืม เออหลายคนคิดยังไงบ้าง
พี่ก็ว่าถ้าสมมุติจริงแล้วถ้าควบคุมได้นะ มันก็เป็นอาชีพของคน อ่า
เพราะบางคนอย่างไข่เน่าตอนแรกแม่เขาตกใจเลยนะ แต่คราวนี้มันจะควบคุมไง ค่ะ
อย่าลืมว่าโอลี่แฟนคุณจะต้องเสียเงินรายเดือนอยู่แล้วนะคะ
มันก็จะเป็นการควบคุมในสเต็ปที่แรกอยู่แล้วแต่อย่าพิลึกเช่นไปทำอะไร
คือจะต้องมีสติอย่าไปทำในวัดอย่าไปทำในสถานที่ที่แบบว่ามันเป็นวัฒนธรรม
อย่าไปไปไปทำ อุบาทชาชั่ว เอออย่าอุบาทชาชั่วคือ ทัศนาจรพาน้องชมวิว
คุณอยู่ในขอบเขตของคุณแล้วก็อยู่ในพื้นที่ฉันว่าโอเค
เพราะมันเป็นรายได้ เป็นสถานที่ถ่ายทำหรือสตูดิโอไป
เพราะในที่สุดแล้วมันยิ่งปิดอะคนยิ่งเจออย่างพรหับของเราก็ถูกปิดอยู่นะทุกวันนี้
ใช่คือเหมือนยิ่งปิดคนก็จะยิ่งพยายามค้นหา
มันเจออยู่แล้วคุณกดทวิตเตอร์ก็เจอหนู พี่หนุ่มว่าไงคะ ก็ก็ก็ก็ก็มีส่วนอย่างนั้นเนาะ คือหลายคนเห็นด้วยแบบนี้เพราะว่าเออจริงๆมันก็คืออาชีพที่พี่มดดำบอกแล้วก็อย่างน้องไข่น้ำเขาบอกว่าเขาเองก็ได้รับผลกระทบจากไอ้มาตราสองแปดเจ็ดเนี่ยเขาอยากจะให้มีการแก้คำนิยามคำว่าสื่อลามกคำว่าลามกอนาจารว่าอันเนี้ยมันคือสื่อบันเทิงทางเพศ อ่าไม่ใช่สื่อลามกแบบนั้นแล้วก็อยากให้มันมีการผลิตได้อย่างถูกต้องเป็นกิจจลักษณะและมีการควใช่ บคุมอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการวันนี้รัฐมนตรีว่า
การกระทรวงวัฒนธรรมคุณอิทธิพลคุณอิทธิพลคุณปลื้มก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่า ถ้าส่วนตัวผมผมไม่เห็นด้วยผมว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม อุ้ย มดดำก็ต้องเคลียร์นะเพราะมดดำสนิทกับเขา เอาหนุ่มฉันฉันฉันไปสนิทกับฉันไปแค่ดาราฉันจะไปรู้จักกับรัฐมนตรีได้ไง

เหมือนกันแต่เขาก็ยินดีฟังเสียงประชาชน ถ้าถามใจเขาในมุมของวัฒนธรรมเนี่ยอยากให้มีการสงวนรักษาวัฒนธรรมมากกว่าสิทธิเสรีภาพเพราะปัจจุบันนี้เอาจริงๆก็ต้องยอมรับว่ากับแค่การจัดเรตติ้งว่าเรทนอสิบแปดบวกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังคุมไม่ได้เลยคืออะไรก็ตาม

ถามด้วยสายตา ไม่บางทีมันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับวัฒนธรรมวัฒนธรรมแล้วเอออยากจะฝากคุณแม่ไปนิดนึงไง

ไม่รู้จักไม่รู้เรียกเมื่อกี้ เรียกชื่อเล่น
โอ้ยโอ้ยเอาเป็นว่าเบื้องต้นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม
เขายังไม่เห็นด้วยแต่ก็มีการยื่นเรื่องไปแล้ว
แต่ว่ามันจะมันจะเข้าไปพิจารณามีผลมากน้อยแค่ไหนก็รอดูค่ะ

เบรกกันสักอีหนุ่มนี่แว้งนะเธอ

เธอเศร้าไปเหมือนตอนเบรกหนึ่งเบรกสองก็ดีแล้ว
ไม่ได้เศร้า ไม่ได้เศร้าแค่นั่งฟังอยู่ บ้าเท่านี้
สาวอยากเป็นข่าวกิ๊กดาราชายระวังโดนเทเหลือแค่พี่น้อง อุ้ย อะอะ
มานะ ตกใจ
จกหน้าเซวาจกใจหน้าเซวาเมื่อกี้ ขายดีอยู่นะในเซเว่นมันหายาก

ก็เอาไรโอ่งเธอคั่วปากไปแล้วกันเช้าอะนึกออกไหม

โอ้โหแต่กูเก็บเงินไม่ต้องห่วงหรอก
แม่ต่อเลยค่ะนี่มีผลิตภัณฑ์อะไรแม่ผลิตภัณฑ์แล้วค่ะ
มีเรื่องร้อนเอาไงจะให้อ่านมีเรื่องร้อน

อ่านไปร้อนไปเรื่องร้อนไปก่อน ร้อนก่อน
เพจชื่อดังนะอย่างเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์
แองจี้อยู่เฉยจะรีบอ่าน
ระบุว่าถ้าฝ่ายหญิงพยายามจะทำให้นักข่าวหรือคนอื่น
เห็นว่าตัวเองกำลังกิ๊กอยู่กับดาราท่านหนึ่ง
ระวังนะจากที่เคยกิ๊กกันเงียบพอเป็นข่าวอาจจะเหลือแค่พี่น้อง
เพราะว่าดาราชายท่านนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีใครเป็นตัวเป็นตน
เนื่องจากยังสนุกกับการใช้ชีวิตโสดคุยได้กิ๊กได้
แต่ให้มาใช้ชีวิตคู่คงเข็ดอยู่นั่นแหละ
รอจ่อไมค์สำนะจ๊ะดูสิความสัมพันธ์จะเป็นแบบที่คาดไว้ไหม
รำพึงรำพันละเมอโพสต์
พูดถึงข้าวสารนี่ ไวไว นะพูดถึงข้าวยี่ห้อดังๆเนี่ยนะ มายูมายูโท มายูโทมาโทษที มายู
โทรมานะแป๊บนึงนะลูกนะถ้าสมมุติจะพูดถึงข้าวยี่ห้อดังเนี่ยนะฮะที่คนไทยรู้จักกันดีจริงแหละ

นึกถึงคือข้าวตาฉัดที่บ้านมัมก็กินเนี่ยข้าวตาฉัด
โพสต์ของเพจอ๋อนะฮะมันเป็นอย่างนี้นี่เองใบอาจารย์เจษดาเนี่ย
เขาได้พาไปดูโรงงานปรับปรุงคุณภาพข้าวใช้เทคโนโลยีเนี่ยเก็บข้าวหอมมะลิเนี่ย
ที่ความเย็นเท่าไหร่รู้ไหมสิบห้าองศาเซลเซียสนะฮะแล้วก็ใช้ถุงเมทัลไรซ์นะครับ
ป้องกันแสงรักษาคุณภาพที่สำคัญเนี่ยความสดใหม่ของข้าวจนถึงมือผู้บริโภคฮะ
บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เอาเทคโนโลยีนี้มาใช้
มีการวัดความนุ่มเหนียวของข้าวด้วยนะคะ
ก็จะทราบความนุ่มเหนียวของข้าวได้เลยว่า
มันจะออกมาเป็นค่าตัวเลขเท่าไหร่ยังไงแบบแม่นยำ
แล้วก็มีการวัดกลิ่นหอมของข้าวด้วย
ถ้าชื่อขึ้นชื่อว่าข้าวหอมมะลิคือกลิ่นต้องหอม
นี่คุณดูเมล็ดข้าวของเขาสวยมากจริงๆนะฮะ อืมอืม
ก็เพื่อส่งตรงความสดถึงผู้บริโภคยังไงฮะคุณหนุ่มฮะ
ครับผมก็เพื่อส่งตรงความสดใหม่นะฮะถึงมือผู้บริโภค
หุงสุกนะครับไม่ว่าจะรับประทานตอนไหนนะฮะ
ก็ยังคงนุ่มเหนียวเหมือนข้าวต้นฤดู
ข้าวตราฉัดได้รับความชื่นชอบจากผู้บริโภคทั่วประเทศ
ยอดขายนี่อันดับหนึ่งนะคุณพระดำนะ
แน่นอนพิสูจน์ความหอมของข้าวเนี่ยแค่แค่นี้ได้กลิ่นแล้วนะจริง
ทะลุแมสนะ ทะลุแมสนะ เออ โอ้โหทะลุแมสสิ จริง นะฮะ
ได้ห้างสรรพสินค้า อะไรได้ห้างได้ที่ห้าง
แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
คุณดูเม็ดข้าวสิฮะเสมอแบบนี้นี่เทมาจากนี่เลยนะ

ยี่สิบตัวยังไม่พอเนอะ จริงนี่นี่ดูสิ

พี่หนุ่มตอนนี้ก็จะครบแล้วนะยี่สิบตัวยังจำไม่พอนะ

จริงป่ะคุณเอาอีกแล้วเหรอ คุณนี่มันอิ่มเต็มที่แล้วนะ ยังพอแล้วเธอ อะพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน
วันลอยกระทงไปเที่ยวกันนะฮะอย่างที่นายกชื่องานลอยกระทงยาว

แต่ห้ามเล่นประทัดห้ามจุดพลุแม่

โคมลอยปีนี้ผิดกฎหมายนะฮะ
โคมเขาประกาศแล้วนะระวังนะ

เราไปแล้วครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ว่าไงมายูลูก ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลาพบ
กันเร็วขึ้น ห้าโมงสี่สิบห้า
ต้องให้มายูลูก